เมื่อแกนนำของแต่ละฝ่ายได้แสดงความเห็นไปแล้วนะครับ ว่าคิดอย่างไรกับร่างรัฐธรรมนูญและคำถามพ่วง
วันนี้พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี แล้วก็พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี ก็ได้แสดงความชัดเจนเช่นกัน
โดยบอกว่าเป็นความเห็นส่วนตัวไม่ได้โน้มน้าวให้ใครต้องเห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยนะครับ
ไปฟังจุดยืนของนายกรัฐมนตรีกันครับ

เช่นเดียวกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
ระบุว่าส่วนตัวมีความเห็นเช่นเดียวกับนายกรัฐมนตรีในเรื่องของการรับร่างรัฐธรรมนูญและคำถามพ่วง
ซึ่งเรื่องนี้นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีมองว่าแล้วไง
ความเห็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ไปชักชวนคนอื่น เช่นเดียวกันกับกรณีของนายสุเทพเทือกสุบรรณ
ประธานมูลนิธิมวลมหาประชาชนก็เป็นสิทธิ์ที่จะทำได้
ขณะที่นายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐมนูลหรือว่ากรท.
จัดกิจกรรมพบสื่อมวลชนในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการลงประชามติ
โดยบอกนะครับว่าเมื่อนายกรัฐมนตรีแสดงท่าทีเช่นนี้ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณบวกทำให้กรทอุ่นใจขึ้น
ส่วนกรณีที่นายสมชัยศรีสุทธิยากรกกตเคยตัดพ้อเอาไว้ว่าสุดท้ายไม่ว่าผลการทำประชามติจะออกมาเป็นอย่างไรกรทและกกตก็จะกลายเป็นแพะ
นายมีชัยตอบว่าไม่สามารถคาดการณ์อะไรได้ล่วงหน้านะครับเพราะเมื่อสังคมมองว่าเป็นแพะอย่างไรก็ต้องเป็น
ส่วนเรื่องแพะนั่นนะ เวลาที่คุณจะเป็นแพะเนี่ยคุณคาดการณ์ไม่ได้หรอก
ได้เชิญชวนประชาชนให้ไปใช้สิทธิ์ในวันที่ เจ็ด สิงหาคม
เพื่อที่จะสะท้อนถึงความต้องการของประชาชน

ส่วนผลจะออกมาเป็นอย่างไรไม่ขอวิจารณ์นะครับ
แต่ขอให้กระบวนการดำเนินไปด้วยความโปร่งใส

จะต่างกับการลงการนับคะแนนครั้งอื่นว่า
ครั้งอื่นเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้สิทธิ์ก็ได้
แล้วอยู่บ้าน ที่ต้องวัดเฉพาะคนที่มาใช้สิทธิ์เท่านั้น
ที่จะเลือกอนาคตประเทศว่าเราอยากจะให้ประเทศไปทางไหน

ซึ่งตรงนี้เป็นเป็นสิ่งที่อยากให้ทุกคนได้
ได้ทำอย่างเต็มที่ค่ะเพราะว่าเมื่อผลออกมาแล้ว
เราจะได้ไม่เสียใจว่าเราได้ทำแล้ว
ซึ่งการให้สัมภาษณ์ของนางสาวยิ่งลักษณ์ในวันนี้
ก็เป็นช่วงเวลาที่เจ้าตัวขึ้นเบิกความ
สารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ในฐานะผู้ถูกกล่าวหาในคดีละเลยการปฏิบัติหน้าที่
จนทำให้รัฐเสียหายจากโครงการรับจำนำข้าว

ซึ่งนางสาวยิ่งลักษณ์ก็ได้อ้างเอกสารลับรายงานการ

ที่มีเนื้อหาที่ผู้มีอำนาจเร่งรัดสั่งฟ้องคดี
เพื่อให้ทันเวลาที่กำหนดโดยไม่ต้องคำนึงถึงความเป็นธรรม